เฝือกไว้ก่อนนะเขาบอกแบบนี้เข้าเฝือกไว้ก่อน
ในเมื่อเสายังสู้ชีวิตแล้วเราจะไม่สู้ชีวิตเหรอ
เห็นที่วงแดงไหมเดี๋ยวให้ดูแบบใกล้นะ
อันนี้เป็นเสาป้ายบอกทางเห็นปฐุมธานีใช่ป่ะ
ถ้าเกิดพี่เบิร์ตหรือดอมขับไปเส้นนั้นน่ะ
ถ้าโคนเสามันเป็นสักขนาดนี้
เข้าเฝือกอย่างนี้เหรอ จะยังไง จะยังไงดีคุณผู้ชมอันนี้ป้ายบอกทางปากเกร็ดปทุมค่ะ

แล้วเนี่ยคือพอเป็นข่าวไปแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ไขเลยใช่ไหม
นักข่าวลงพื้นที่ไปดูค่ะจุดตรงนี้เสาเหล็กชำรุดขึ้นสนิม
มันเป็นโหวมันเป็นช่องโหวจะหักแล้วอะ หักมาวันไหนอะ
นี่คือนับถอยหลังแล้วนะห้า สี่ สามอย่างนี้แล้วนะ
คือคนกลัวเอาแผ่นเหล็กไปเขาเรียกว่าอะไรไปดามเอาไว้เหรอ
สองข้างแล้วก็มีเสาเชื่อมติดกันแค่นี้
นานมากแล้วล่ะก็ดูสนิมขึ้นแล้วอะ

เจ้าหน้าที่แขวงการทางเข้ามาตรวจสอบอยากให้แก้ไขให้เร็ว
กลัวว่ามันจะหักลงมาแบบนี้ค่ะ
ข่าวนี้ไม่มีส่วนผสมของผักชีเลยนะ